เกิดเหตุว่าคนหาปลากำลังหาปลาอยู่ดี
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
เอารถขึ้นมาปรากฏว่ามีสองศพคุณอยู่ในรถ
แล้วก็รูปภัณฑ์สันธารไปตรงกับที่มีคนแจ้งความคนหายไว้
คือเจอรถอย่างเดียวก็น่าตกใจแล้วเจอคนอยู่ในนั้น

เจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูทรโกสุมพิสัยที่มหาสารคามนะครับ
ก็ไปตรวจที่เกิดเหตุนะครับพร้อมด้วยสมาคมกู้ภัยกระตันยู
หลังจากได้รับแจ้งนะจากคนหาปลา
บอกว่ามีรถเก๋งตกสะพานตรงห้วยวังโพนที่อำเภอโกสุมพิสัยเนี่ยนะครับ
แล้วก็ใช้รถเครนดึงขึ้นมาจากน้ำน้ำมันลึกไม่มากคุณประมาณเมตรห้าสิบนะครับ
ปรากฏว่าศพทั้งสองรายอยู่ที่เบาะหลัง
สภาพศพนะคุณเหมือนทั้งคู่พยายามที่จะเอาชีวิตรอด
ตะเกียกตะกายออกจากรถเพราะว่าผู้ชายเท้ายกเหมือนจะถีบกระจกข้างหลัง
ศพทั้งคู่บวมแล้วนะฮะส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบต่อมาทั้งรูปภัณฑ์สันธารนะครับ
ก็ทราบว่าทั้งสองศพคือมีญาติประกาศตามหาคนหาย
ตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็คือนายธรีวัฒน์สมโคกอายุสามสิบปี
แล้วก็นางสิริพานทะสาอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นสามีภรรยากันนะฮะหายตัวไปสี่วันแล้ว
หมายเลขทะเบียน หกกกกแปดสามหกหนึ่ง กรุงเทพนะครับ
แล้วก็จากกล้องวงจรปิดเนี่ยล่าสุดพบเห็นคือ
ประมาณตีสองแล้วก็ขับรถออกจากร้านตรงนี้
นี่คือภาพสุดท้ายจับภาพรถเก่งได้จากนั้นหายไปเลยนะครับ

เจอเนี่ยเหลืออีกประมาณแค่สามกิโลจะถึงบ้านพักนะ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานนะฮะว่ารถน่าจะตกน้ำลงไป
เพราะว่าที่ผ่านมาฝนตกหนักมีน้ำท่วมขัง
อาจจะทำให้ขับรถเสียหลักตกสะพานตกน้ำนะครับ
นายถนอมชัยโชธอายุห้าสิบสี่ปีลุงของฝ่ายชายบอกว่า
ก็สงสัยว่าหายไปไหนตั้งสองสามวัน
ก็เลยต้องออกตามหากันแล้วก็แจ้งทั้งตำรวจแจ้งทางโซเชียลนะฮะ
ทั้งสองคนเป็นคนขยันทำอาชีพขายของทะเลนะฮะ
ตอนมาพบศพเนี่ยก็โหตกใจนะ
คาดคิดว่าจะเกิดความสูญเสียทั้งสามีภรรยาคู่นี้ไปนะครับ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกท่านด้วยนะคะ